ทีนี้ย้อนไปดูประมาณตีสองกว่าหน่อยค่ะคุณผู้ชมเกิดอุบัติเหตุขึ้น
เป็นนุ่มวัยเบนเจอร์เพศซิ่งรถกระบะมาพอมาถึงสามแยกไฟแดงเนี่ยกำลังจะเลี้ยวนะคะ
แต่ปรากฏว่ารถนั้นหลุดโค้งแล้วที่คุณผู้ชมเห็นสภาพแบบนี้
เพราะว่ารถกระบะเนี่ยไปชนเข้ากับรถเก๋งคนขับเก๋งนี่บาดเจ็บสาหัสเลยนะคุณ

ครับที่มันน่าจะไปกระแทกคันอื่นด้วยนะ
โอ้โหเนี่ยมันกลายเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนตีสองครึ่ง
ตำรวจเมืองฉะเชิงเซาก็ได้รับแจ้งว่ามีเหตุรถชนกันที่สามแยกไฟแดง

ตรงนั้นมันจะเชื่อมต่อถนนบางประกงฉะเชิงเซาค่ะ
แล้วพอไปถึงที่เกิดเหตุดูสิหลายคันเลยอะ
กระบะอีซูซูสีขาวทะเบียนกไก่พพหนึ่งหนึ่งห้าหกฉะเชิงเซา
ทำให้หน้ารถกระบะแล้วก็รถเก๋งพังเสียหาย
ถุงลมนิรภัยเนี่ยแตกออกมาทั้งสองคันเลยนะคะ
แล้วรถเก๋งกระเด็นต่อค่ะ
ไปกระแทกกับกระบะอีซูซูสีขาวอีกคันนึง
ซึ่งกระบะอีซูซูสีขาวเนี่ยนะจอดติดไฟแดงอยู่
ก็กลายเป็นพังเสียหายไปด้วย
เนี่ยสามคันแล้วนะคะที่เห็นนี่
มีคนเจ็บอยู่ในรถเก๋งก็คือนางสาวกระหนกวันยินดีสิงอายุสี่สิบเจ็ดปี
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสมาคมสงเคราะห์การกุศลฉะเชิงเซา
ก็ต้องรีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรก่อน
แล้วคนที่ขับรถกระบะคันที่เป็นจุดเริ่มต้นของอุบัติเหตุครั้งนี้
คือนายอุดมศักดิ์เจริญผลอายุยี่สิบห้าปี
บอกแบบนี้ค่ะบอกว่าผมขับกระบะออกมาจากตัวเมือง
ขับมาตามเส้นทางถนนเทพคุณากรทีนี้พอมาถึงตรงสามแยกไฟแดง
ผมก็ตั้งใจว่าจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนฉะเชิงเซาบางปะกง
แต่ผมพยายามแล้วบังคับรถให้เลี้ยวไม่ได้
รถก็เลยพุ่งตรงไปข้ามเกาะกลางถนน
แล้วก็ไปชนกับรถเก๋งที่จอดติดรอสัญญาณไฟอยู่แบบแรงมากเลยนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหากับนายอุดมศักดิ์เจริญผล
ข้อหาก็คือขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ทรัพย์สินเสียหายนะคะ
นี่เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ
อีกหนึ่งเหตุการณ์เห็นไฟลุกไหม้แบบนี้
กำลังไหม้รถนิสสันทะเบียนบใบไม้คอควายหกสี่เก้าสองแพร่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลตำบลแม่จั๊ว
ก็เข้าดับไฟที่กำลังไหม้รถนิสสันคันนี้

ก็คือนางพัชรีอินทนอายุห้าสิบสี่ปี
แล้วจุดที่เกิดเหตุอยู่ที่จังหวัดแพร่ค่ะ
ถนนยันตรกิจโกศลสายเด่นชัยแพร่
ที่ตำบลแม่จั๊วอำเภอเด่นชัยนั่นเองนะคะ
ก่อนหน้านี้ตำรวจสพเด่นชัยก็ได้รับแจ้ง
ว่ามีรถกระบะเสียหลักไปชนต้นไม้

พอไปถึงก็เจอรถกระบะตอนเดียว
นิสสันสีแดงเลือดหมูคันนี้ชนกับต้นไม้อยู่
หน้ารถนี่พังยุบเสียหายนะคะ
แล้วก็ในรถไปเจอคนขับคือนางพัชรีเนี่ยบาดเจ็บ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยชีวิตคนก่อนค่ะ
นำคนเจ็บออกมาส่งโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเด่นชัย
แล้วก็จากการสอบถามสามีของคนเจ็บเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านายสมเกียจอินถนนอายุห้าสิบเอ็ดปี
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าภรรยา

ตื่นมาตั้งแต่ตีสี่จะเตรียมของไปขายที่ตลาด

ทีนี้ในรถเนี่ยจะมีพวกน้ำมันหมูถังแก๊ส
อุปกรณ์การทอดแคปหมูอยู่ในรถด้วย
แล้วพอเตรียมของเสร็จตอนตีห้าภรรยาก็ขับรถออกมาจากบ้าน

บอกว่าคุณสมเกียจภรรยาคุณเนี่ยขับรถชนต้นไม้
ทีนี้สามีก็ไม่รู้ว่าภรรยาเกิดการหลับในหรือเปล่า

ต้องตื่นแต่เช้าไปขายแคปหมู

แล้วก็โชคดีที่กู้ภัยช่วยออกจากรถได้ทันนะคะ

พอฟังอุปกรณ์ที่อยู่ในรถแล้วเนี่ยหวาดเสียวเหลือเกิน

น้ำมันหมูเอ่ยถังแก๊สเอ่ย
นี่โชคดีนะคะที่กู้ภัยช่วยออกมาได้ทัน
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยต้องประสานรถยกค่ะ

เศษมันหมูเนี่ยเต็มถนนไปหมดเลย

ถ้าเกิดตอนเช้าไม่มีการทำความสะอาด
งั้นเดี๋ยวเช้านี้จะเกิดอุบัติเหตุ
จากถนนลื่นเพราะน้ำมันหมูแน่ๆเลยนะคะครับ